เดี๋ยวเราไปสอบถามให้นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันหน่อยค่ะว่า
จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไร
คุณวิกฤตธิรวรรณรัตน์นะคะผู้มนุยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านผอวิกฤตค่ะสวัสดีค่ะ

ประเมินหน่อยค่ะว่าจะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกยังไงบ้าง
ก็ถ้าอิงกับในส่วนของผลการศึกษาจากทาง Morgan Stanley นะครับ ในส่วนของตัวผลกระทบต่อเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปเอง
น่าจะมีนัยยะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าน่าจะมองถึงในเรื่องของการหดตัวลงหรือว่าถดถอยลงไป
ก็มีอัตราการขยายตัวค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีผลพวงตรงนี้กระทบเข้ามาอีกเนี่ย
ในภาพของตัวระยะยาว อาจจะดึงให้เศรษฐกิจในฝั่งของตัวยุโรปมีโอกาสในเรื่องของการถดถอยรอบใหม่
ทีนี้นะครับในเรื่องของตัวผลกระทบของตัวเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลก ก็คิดว่าในระยะสั้นๆเองเนี่ย
น่าจะยังไม่ได้เห็นผลกระทบนะครับที่เป็นรูปธรรมมากนักเพียงแต่ว่าในส่วนของตัวตลาดหุ้นเองเนี่ย
ก็คงจะต้องดูนะครับว่าจะตอบรับในในในรูปแบบไหนก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวความผันผวนของตลาดหุ้นในวันนี้น่าจะมีมากขึ้น
แต่ส่วนหุ้นไทยเองผมคิดว่าไม่น่าจะกระทบเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยก็อย่างที่เราเห็นผลการศึกษานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากทางกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าจะเป็นในเรื่องของทางสสคเองก็มีการประเมินซึ่งมันก็ไม่น่าจะเยอะมากนะ
แต่เอาเป็นว่านะตอนนี้นะครับในตัวของอังกฤษเองถ้าเป็นผลโหวตออกมาในเรื่องของการออกจากการเป็นสมาชิกภาพของตัวยุโรป
น่าจะมีผลพวงในเชิงลบของจิตวิทยาต่อตลาดหุ้นก่อนแน่นอน
ส่วนผลต่อในเรื่องของตัวภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยคงจะต้องติดตามกันต่อไป เพราะว่าตัวของอังกฤษยังมีเวลาให้ปรับตัวอีกประมาณถึงปีปีหรือ สอง ปีนะครับ
ก็ต้อง ดูว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะมีมาตรการอะไรมารองรับ ค่ะ
แล้วก็เยียวยาในเรื่องของตัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้น

ค่ะ ส่วนคนไทย
ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงไหมคะ
เห็นโอ้โหชาวอังกฤษเข้าไปแลกเงินกันเอาไว้เยอะเลยนะท่านผอวิกฤตนะ
ในภาพที่เห็นได้ชัดก็คืออัตราแลกเปลี่ยนที่น่าจะมีความผันผวนนะครับ
แล้วก็อย่างที่เคยเรียนเตือนไว้ในรายการว่า
ตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเรามีการทำธุรกรรมกับทางอังกฤษเองก็ดี
อาจจะต้องมีการทำในเรื่องของตัวพวกสัญญาซื้อขาย
อัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้าเอาไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัวค่าเงินดอลลาร์ต่อจากนี้
น่าจะมีแนวโน้มที่กลับมาแข็งค่าขึ้นอย่างมีนัยยะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ส่งออกที่อิงกับสกุลเงินดอลลาร์
ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของตัวทิศทาง
นะครับในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนที่จะผันผวนต่อจากนี้ไปด้วย
ค่ะมันจะผันผวนเป็นสักระยะสั้นระยะยาวหรือมันจะจะนานแค่ไหนคะ
ผมว่าน่าจะเป็นการผันผวนในช่วงสั้นนะครับ
แล้วก็ค่าเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินปอนด์เองก็ดี
ที่มีการปรับตัวอ่อนค่านะครับลงมาอย่างมีนัยยะในรอบนี้เนี่ย
ถ้าผลออกมาเนี่ยเป็นไปอย่างผลสำรวจเบื้องต้น
ที่ออกมาเราเห็นแล้วนะครับว่าส่วนใหญ่จะโหวตให้มีการออกจากตัวของการ
เป็นสมาชิกภาพของตัวยุโรปของตัวยุโรป
ค่ะ ถ้านักลงทุนนักเศรษฐศาสตร์ของไทยนะ
อยากให้สหราชนาจักร leave หรือ remain คะ
ก็จริง ๆ ตลาดอยากให้อยู่ต่อแหละนะครับ
เพราะว่าเขากังวลถึงผลพวงทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ
อย่างที่เราอิงผลสำรวจของทางมอร์แกนสแตนเลย์ที่ที่ระบุเอาไว้นะครับ
ค่ะ แต่ผลออกมาตอนนี้ลีฟยังนำอยู่นะ ท่านผอวิกิตนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะทำให้ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดค่าเงินต่างๆเนี่ยนะครับ
วันนี้อาจจะมีความผันผวนเยอะหน่อย
ส่วนหุ้นไทยอย่างที่เรียนครับว่าอาจจะได้รับผลกระทบ
นะครับในเชิงจิตวิทยาจากตลาดหุ้นต่างประเทศที่อาจจะปรับตัวลดลง
แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า
ถ้าเราดูจากในเรื่องของตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไทยเองส่วนใหญ่
แล้วก็ยังมีทิศทางที่ค่อยดีขึ้นตามลำดับนะครับ

ตรงนี้ก็ต้องตามมาดูต่อไปสักระยะหนึ่งแล้วกัน
แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเบื้องต้นยังไม่น่าจะมีผลกระทบเยอะครับ

ท่านผอวิกิตแนะนำนักลงทุนไทยในระยะสั้นระยะผันผวนตรงนี้
ควรที่จะมีพฤติกรรมการลงทุนยังไงบ้างคะ
หุ้นที่เป็นตัวแทนของนักลงทุนต่างชาติทั้งหลายนะครับ
ที่เป็นหุ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพลังงานธนาคารพาณิชย์ปิโตรเคมีนะครับ
น่าจะเป็นกลุ่มที่มีความผันผวนค่อนข้างสูง

จะมีการมาพักในกลุ่มที่จะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงนะครับในกลุ่มที่เรียนไปในตอนต้นก่อน
แล้วก็อาจจะนำเงินมาพักในกลุ่มที่เป็น
ลักษณะที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจในประเทศ
แล้วก็ในเรื่องของพวกหน่วยลงทุนที่ให้ผล หน่วยลงทุนที่ให้ผลตอบแทน

ค่ะ เอาละค่ะ สอบถามจากคุณวิกฤตเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ

ขอบคุณค่ะ คุณวิกิตธีรวรรณรัตน์นะคะ
ผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
บอกว่าความผันผวนจะเกิดขึ้นในระยะสั้นเท่านั้น
ต้องระมัดระวังเรื่องของพฤติกรรมในการลงทุน